แล้วตอนนี้มีหมายจับเท่าไหร่อะคะ
หมายจับตัวนี้น่าจะมีสามหมายครับ
แล้วก็น่าจะเป็นน้อยผัก อืมแล้วกระแสข่าวที่บอกไปถึงสิบเอ็ดนี่คือความชัดเจนคือยังไงคะ

คดี
อย่างที่บอกว่ามียอดผู้เสียชีวิตสิบกว่ารายนะครับ

คดีอย่างนี้ถึงแม้จะมีผู้เสียหายหรือผู้ตายจำนวนมากนะครับ

เนินการกับเหยื่อนั้นก็จะไปกันเพียงลำพัง
แผนธุรกรรมในคดีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่า
อาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจของเหยื่อที่มีต่อผู้กระทำ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์นะฮะเรายังตามกันอยู่

มันสืบเนื่องมาจากคดีของคุณก้อยนะฮะ
จากกรณีของแอมนะครับแล้วต่อเนื่องยาวน
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยตามข่าวกันมาตลอด

ถ้าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องลักษณะแบบนี้นี่
มันน่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยที่จะมีผู้ที่เสีย
ชีวิตมากมายขนาดนี้ ล่าสุดณวันนี้นะครับจากกรณีของแอมไซยานายเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่ามีการรับแจ้งเหตุรับเรื่องราวไว้ว่าญาติของผู้ที่เขาเสียชีวิตคาดว่าจะเกิดจากฝีมือของแอมเนี่ย
เคสสิบสี่ศพด้วยกัน
โดยในสิบสี่นี้ออกหมายจับและแจ้งข้อหากับแอมแล้ว

แน่นอนฮะคือเรื่องของคุณก้อย
คุณก้อยเสียชีวิตท่านจำได้นะฮะ
คดีแรกเลยไปปล่อยปลาที่ราชบุรี

ถูกออกหมายจับเป็นกรณีที่สอง
สารวัตรปูเสียชีวิตเมื่อ๑เมษายน

ที่องค์พระปฐมเจดี
และสามเพิ่งแจ้งเพิ่งออกหมายจับเมื่อวานเลยนะครับ
คือกรณีของเจ๊น้อยหรือว่าเจ๊น้อยผัก
เจ๊น้อยเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่สิบสิงหาคมปีหกห้า
ที่ตลาดมหาชัยสมุทรสาคร
หลังจากเกิดกรณีของคุณก้อยทางสามีทางคนที่อยู่ในแผงผัก
ลูกน้องลูกน้องของเจ๊น้อยครอบครัวก็เอ๊ะมาย้อนคิดดู
น้อยรู้จักกับแอมเหมือนกันอยู่ในวงแชร์ด้วยนะฮะ
เนี่ยวันนี้ก็เลยถูกออกหมายจับอีกหนึ่งคดีนะครับ
วันนี้ตามความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่าเรื่องมันอาจจะ
เกี่ยวพันโยงใยไปมากกว่านั้นอีกนะครับ
กรณีของเจ๊น้อยผัก มีทางมูลที่วินวินที่เข้ามาประสานงาน
เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับวันนี้ผมเรียนเชิญมานะฮะ
ก็คือสามีของเจ๊น้อยนะครับก็คือคุณนนท์นะครับ
มีลูกจ้างในแผงผักซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
เลยที่เจ๊น้อยเสียชีวิตก็คือคุณพัฒน์แล้วก็ทางมูลนิธิวินวิน
เข้ามาช่วยเหลือประสานงานตรงคดีตรงส่วนของเจ๊น้อยผัก
แล้วก็อีกหลายหลายเรื่องด้วยนะครับคุณอ้อนะครับ
คุณชลิดาพลมาศจากทางมูลนิธิวินวินนะครับและก็แน่นอนครับ
วันนี้ต้องเชิญมาครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุด
อาจารย์จะได้ช่วยให้เรากระจ่างขึ้นด้วยว่าเออตกลงคดีเนี่ยมันน่าจะไปในรูปแบบไหนอย่างไร
สวัสดีฮะสวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับ

ไม่ปกติแล้วแหละอืมก็เลยมีทางสื่อมวลชนนี่แหละค่ะ
แจ้งมาว่าวินวินช่วยหาข้อมูลคนเสียชีวิตในลักษณะวูบหมดสติ
ไม่ทราบสาเหตุในช่วงระยะเวลาหนึ่งถึงสองปีให้หน่อย
เราก็หาข้อมูลจากการที่เราโทรหากู้ภัย
ในพื้นที่ที่เขาให้มาว่าเป็นอาจจะเป็นนครปฐมราชบุรีสมุทรสาคร
เราก็เลยลองหาดูจากกู้ภัยก็แจ้งมาว่ามีกี่รายกี่รายเราก็มาติ๊กออก
พยายามติดต่อแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปว่าจนมาจนมาได้เบอร์โทรของลูกสาวพี่น้อย ครับ
แล้วถามว่าเรารู้จักกับคนชื่อแอมไหมเขาบอกแม่หนูรู้จักค่ะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปหาพี่น้อยแล้วก็โทรหาพี่นนท์เลย
ถึงได้ทราบข้อมูลทุกอย่างพี่ทนก็บอกว่ากำลังคือเห็นแล้ว
กำลังหาที่ปรึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าด้วยที่สามีเขาเป็นตำรวจ
เลยไม่ไว้ใจที่จะให้ข้อมูลอะไรอืมพอดีมูลนิธิเราเข้ามา
พอดีก็เลยได้รับเรื่องนี้เข้ามา
พี่นนท์พี่นนท์ตอนที่ก่อนที่ทาง วินวินทางคุณอ้อจะติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกันเนี่ย
ตอนนั้นเห็นข่าวเรื่องของคุณก้อยเหรอฮะ ที่ผม
ที่แรกผมไม่เห็นนะครับเพราะตอนที่ว่าที่ว่ามีคลิปปล่อยปลานะครับ
อันนั้นอันนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นใครทีแรกทีแรกผมไม่ได้รู้เลย
บอกอันนี้มีมีคนบอกตอนเย็นอีกวันหนึ่ง
แล้วเราเริ่มมารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเคสมันคล้ายกับกรณีของของเจ๊น้อยเนี่ย

เพิ่งมารู้สึกตอนไหนตอนที่ว่าแอมโดนจับครับ

ใช่ที่ว่าแอมโดนโดนจับตอนเช้า
แล้วก็เลยมาไล่ย้อนนึกทบทวนเรื่องราวดูอย่างนี้แหละ

สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนั้นที่เจ๊น้อยเสียชีวิต

แต่ว่าคนที่อยู่คือลูกน้องก็คือคุณพัฒน์

เจ๊เจ๊ออกตอนเช้าอะเจ๊กินข้าวเสร็จแล้วเจ๊บอกว่าเจ๊จะไปตัดผมอืม
เจ๊บอกว่าเจ๊ไปหาเงินด้วยเจ๊บอก
ครับไปหาไปหาเงินใช่ไปเก็บเงินในร้าน
มีหลายร้านอะ เจ๊ก็เลยบอกว่าเองอยู่ร้าน เจ๊สั่งให้กองโฟมอะพี่แอมพี่แอมจะมาเจ๊บอก เจ๊บอกว่ามีกองโฟมเก็บให้เจ๊กองโฟมสี่ใบ
ผมก็เลยเก็บให้เจ๊ของของผมสี่ใบ
ตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเจ๊กลับมาเจ๊บอกว่าพี่แอมมาแล้ว
เองกองผมที่เจ๊ให้แกมีไหมผมก็เลยบอกว่ามีเจ๊บอกไปเอามาให้เจ๊
ผมก็เลยเอามาเลยเจ๊บอกว่าเองไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเจ๊ไปให้เขาเอง

มันหมายถึงว่าเจ๊น้อยจะเอาไปให้จะเอาไปให้ให้แอมเหรอ

เจ๊น้อยบอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เอาไปให้แอมเอง

ซึ่งพี่นนท์กับทางคนที่ร้านเนี่ยจะรู้จักและเคยเห็นแอมอยู่แล้ว
เพราะว่าเจ๊น้อยเนี่ยรู้จักกับแอมมาห้าหกเดือนก่อนจะเสียชีวิต

จะเดินแต่วันนั้นพี่แอมไม่เข้าร้านนะอืม
เขาบอกว่าเจ๊ไปให้เอง

ไม่นานหรอกประมาณสิบนาทีประมาณนั้น

แต่ถึงร้านแล้วเจ๊ก็ไม่ใส่ไม่ใส่จานกินอย่างนั้นแหละ

กินแล้วก็คุยโทรศัพท์ เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็สั่งสั่งลูกน้องว่า
ทำความสะอาดไว้เจ๊จะสร้างของให้ สร้างหอมแขกก็หอมพม่า
จะได้ขายเจ๊บอกเขาก็เลยเดินไปในร้านและเดินไปนู่นเดินไปนี่
ผมก็เลยเขาบอกว่าเองไปหน้าร้านเลยผมก็เลยลงไปหน้าร้าน
ผมลงแล้วก็เจ๊ล้มผมก็เลยวิ่งขึ้นมา วิ่งมาแล้ว
ยกยกเจ๊เลยเจ๊พูดอะไรไม่ได้เลยเจ๊แข็งมือนี่กำไว้แน่น
ก็เลยเรียกเจ๊เจ๊พูดอะไรไม่ได้อ่าก็เลยตาเจ๊ลอยลอยลอยแล้วก็
น้ำลายเจ๊มันออกน้ำลายออกแล้วก็น้ำลายยืดลงมาออกเป็นฟอง
สักพักหนึ่งก็เจ๊สำลักอาหารออกมา ครับ แล้วก็เจ๊ก็ทำอะไรไม่ไหว
แล้วก็โทรหาโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลมารับ เจ๊น้อยไปเสียชีวิตที่ไหนฮะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลครับก็ในสภาพอย่างที่พัดเขาบอก
ใช่ครับ เห็นเห็นพัฒน์เคยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ติดใจตั้งแต่วันนั้นเกี่ยวกับเรื่องของสลัดเหรอใช่แต่ว่าเราวันวันนั้นเจ๊ไม่ได้กินอะไรไป
สลัดแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย พี่นนท์แล้วก็จากนั้นก็เดินทางกลับมา ใช่
ใช่ครับที่แรกกลับมาแกยังไม่เสียชีวิตครับ
ก็ก็ยังหมอหมอยังยังไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตครับ ยังมีชีพจรเต้นอยู่ครับอืม
แล้วแล้วมาเสียตอนไหนฮะเสียตอนประมาณบ่ายสองครับ
ผมกลับมาถึงนี่ไม่ไม่เกินไม่เกินเที่ยงครับอืมผม
ก็มาถึงโรงพยาบาลนะ แต่วันนั้นเราไม่ได้เราไม่ได้ขยายผล
หรือว่าเราไม่ได้ติดใจกับเรื่อง ถูกวางยาสลงสลัดหรือ
เป็นการตายที่ผิดปกติอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ติดใจครับ
เพราะว่ามันมันมันไม่รู้อะครับมันมันไม่มีใครรู้ว่าว่า
มันจะมีโดนยาอะไรเพราะประเทศไทยยังไม่มีเรื่องเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ หมอคุณหมอให้สาเหตุว่าอะไรฮะ อะไรนะ เลือด เลือดเป็นกรด
เลือดเป็นกรดครับ ครับ เลือดเป็นกรด ค่ะสืบเนื่องจากอะไร
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่า ยังไม่ทราบ ใช่
โอ้โหอยู่ดีคนจะถูกวางยาจะถูกฆ่ากันตายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ จนกระทั่งวันนี้มันมีข่าวเกิดขึ้น วันนั้นพัดเองก็
ก็ยังไม่ได้หรือได้บอกกับพี่นนท์อะไรไหม ไม่ได้บอกลูกพี่
ลูกพี่ก็อยู่ในไลน์ ก็แค่คิดอยู่ในใจสงสัยอยู่ในใจ
สงสัยว่าเจ๊เป็นไรนึกว่าเจ๊เป็นลมก็เลยโทรหาลูกพี่กลับมา
บอกว่าเจ๊เป็นไรเจ๊ไปโรงพยาบาลลูกพี่ก็เลยกลับมา
แล้วโดยสรุปหลักนี่ก็คือก็อย่างที่เราทราบข่าวกันมาตลอดใช่ไหมฮะ
เจ๊น้อยก็คืออยู่ในวงแชร์กับทางแอมเขาใช่ไหมฮะ

ใช่ครับมีเรื่องเงินยืมครับ

แต่พอหลังจากที่พี่น้อยเสียชีวิตแอมมาทวงเงิน กับพี่นนท์

ทีแรกทีแรกเขาบอกเอาหกแสนครับ อืมทีแรกเขาบอกหกแสน
คืออยู่ดีเจ๊น้อยเสียชีวิตไปแล้วเผาหรือยังครับ

บอกว่าเจ๊น้อยติดเงินเขาหกแสนนะ

เพราะอีตอนเช้าก่อนที่จะตายคุยอยู่กับผมอยู่

เรื่องที่ว่าตอนเช้าเขาบอกว่า
เขาจะเอา จะเอาที่ไปเข้าหกแสน
แล้วทีนี้จะแอมมันจะขอยืมสามแสน

แต่พอไปไปมามาแล้วแฟนผมไม่ไม่ไม่เอา
หมายถึงเจ๊น้อยเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับพี่นนท์อยู่เช้าวันที่สิบสิงหา ใช่

บอกว่าเนี่ยว่าจะเอาที่เนี่ยไปจำนองสามแสน

ทำไมเจ๊น้อยถึงจะเอาอยู่ดีจะเอาที่ไปจำนำบอก

แต่ตอนนั้นก็แฟนผมก็เรื่องเงินก็ไม่ไม่คล่องเหมือนกัน
แต่ว่าพี่นนท์บอกอย่าพึ่งเลย
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้บอกอย่าเพิ่งผมบอกแล้วแต่

ครับแล้วแต่แฟนเลยบอกบอกแล้วแต่ตัวเองเลยว่าว่าจะเอายังไง ครับ อืม เพราะเพราะฉะนั้นคุยกันตอนเช้าแล้วตอนสายๆเกิดเหตุตอนบ่ายเจ๊น้อยเสียชีวิต มันจะเป็นไปได้อย่างไร ครับ
ที่อยู่ดีดี แอมจะมาทวงหนี้หกแสน

เงินอยู่เลยจะเอาที่ไปจำนำตอนเช้าอยู่เลยจำจำ
จำนองตอนเช้าอยู่เลย อ่าแล้วเขาบอก

จะขอยืมสามแสน จะยืมครึ่งหนึ่ง อืมคือถ้าได้หกแสนมาเนี่ยจะให้แอมยืมครึ่งหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆแอมจะมาทวงหนี้หกแสน เออ อ่าพี่อ่าพี่นนท์ก็เลยบอก จากนั้นกี่วันนะที่ที่เขามาทวงเงิน ใช่ใช่จากไหน เงินหกแสนมาจากไหน
ก็ประมาณหลายวันเหมือนกันครับเป็นเป็นเดือนเหมือนกัน

เขาก็บอกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่มี
แต่แต่เหมือนกับเขารู้ว่ามันมันจะมีเงินประกันมีเงินอะไรอย่างนี้
อ่าเรื่องเงินประกันก็ก็มีจุดเชื่อมโยง

เขาอ้างกับแต้วว่าเดี๋ยวพี่น้อยเสียชีวิตแล้ว

เดี๋ยวพี่น้อยเนี่ยจะมีเงินประกันชีวิต
เดี๋ยวพี่จะเคลียร์กับสามีพี่น้อยให้

เพราะว่าเขายืมแต้วมาด้วยห้าหมื่นเอาไปปล่อยกู้
แล้วเขาอ้างว่าห้าหมื่นเนี่ยพี่น้อยเป็นคนกู้ไป

พี่น้อยเสียปุ๊บเนี่ยมันก็เลยล้มหมด
เขาอ้างแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่อาจจะไปเอาเงินประกันของพี่น้อยเนี่ย
เคลียร์ให้ในส่วนที่พี่น้อยกู้ไป

แปลว่าแอมก็รู้ตลอดว่าพี่น้อยทำอะไร

แต่ทีนี้แอมทำไมต้องมา ต้องมาทำกับพี่น้อย
ผมก็ไม่แน่ใจจะโกรธเรื่องเรื่องเงินหกแสนนี่เปล่า

หรือว่าเงินไอ้ก่อนหน้าวันนั้นวันที่เก้า

ใช่มันจะมีเงินโอนกันไปหกหมื่น

แฟนผมกับผมเอารถไปจำนำไว้กับเขาคันหนึ่ง

อ่า

แล้วพอตอนหลังแฟนผมใช้ไปแล้วห้าหมื่น

อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่ว่าจะตายเนี่ย

เพราะเขาอ้างว่าพี่น้อยเป็นหนี้เขาไปเอาเพิ่ม

แต่ตอนจำนองจำได้ว่าจำนองแค่แสนเดียว แสนเดียวครับ

จากจะเป็นเจ้าหนี้ก็จะมาเป็นลูกหนี้ทันที
จะไปทวงเงินกับญาติของผู้เสียชีวิตทุกครั้ง อืม

ตำรวจออกหมายจับคดีแอมละเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าผมขอกลับมา
เพราะว่าเดี๋ยวต้องถามคุณอ้อกับทางอาจารย์ปรเมฆเพิ่มด้วย
จาก อันนี้คือเรื่องวงแชร์ใช่ไหม มันมีเรื่องของแด้อีกนะ ไป
ไปมามาเนี่ยแด้ไม่ใช่แค่สามีกับภรรยากับแอมธรรมดาเสียแล้ว
มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นพักครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ในกรณีที่เกิดขึ้นมีผู้ที่เขาติดใจสงสัยว่า
ญาติพี่น้องเขารู้จักกับแอมแล้วเสียชีวิตเนี่ยมากมายถึงสิบสี่ศพณขณะนี้
ที่ตำรวจยืนยันนะครับโดยมีสามในสิบสี่ออกหมายจับเรียบร้อย
ถ้าในเคสของเจ๊น้อยผักเนี่ยนะฮะ คุณอ้อฮะ
มองว่าพยานหลักฐานต่างที่เราได้ลงมามาช่วยประสานงานมาดูเรื่องหลักฐาน
คดีต่างต่างให้ด้วยเนี่ยคิดว่ามันผัวพันหรือมันสามารถที่จะ
เอาผิดได้มากน้อยขนาดไหน หนูคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาผิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผัวพันตั้งแต่ครูออส
อืมเอาเอาตั้งแต่เคสแรกคือผู้กองหนุ้ยก่อนครับที่เสียชีวิตคืนวันที่เก้า
อันนี้คือวงแชร์ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวถ้าเรามีภาพวงแชร์เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูด้วย วงแชร์ค่ะ
อ่าตั้งแต่ผู้กองนุ้ยอืมจนมาพี่น้อยครับแล้วก็มาครูออสอืม
ส่วนน้องแต้วเนี่ยคือคือรอด อ่า แล้วก็มีมือที่เรากำลังหาอยู่ก็คือน้องมิ้งโชว์หวย
นี่ใช่ไหมฮะ คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ย พี่น้อยผักเสียชีวิตแล้ว ใช่ค่ะ
คุณนุ้ยตำรวจ ก่อน ครูออสก็เสียชีวิตแล้ว คุณนุ้ยเสียก่อน ค่ะ
ครูออสยังค่ะครูออสจะเป็นรายรายที่สามอ่าใช่ แล้วตอนนั้นเราก็ประกาศตามหากันด้วย
คุณแต้วกับน้องมิ้งโชว์หวยอยู่ที่ไหนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ว่าคนที่เจ็ดที่เป็นดอกจันดอกจันเขาอาจจะกำลังตามหาลูกแชร์เพิ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะ คุณแต้วก็ปรากฏตัวออกมา ว่ายังอยู่นะ
ยังปลอดภัยดี ก็เขาไม่ได้เจอกันค่ะเคสนี้ เขาไม่เคยเจอกันเลยแต่เกือบไปเหมือนกัน อืม
แต่ว่าแอมเนี่ยเคยเป็นเป็นแฟนเก่าของพี่เขาแค่นั้นเองแต่ว่าคุยกันมา
แต่ว่าแอมพยายามตีสนิทอ่าแล้วก็ชวนมาเล่นวงแชร์จากที่วงเนี้ยแสนนึงเนี่ย
ยังมีวงห้าแสนอีกวงหนึ่งที่เขาพยายามรวบรวมคนอยู่ครับแต่แต้วไม่เอาด้วย
เพราะว่าแต้วบอกว่าแต้วไม่ได้มีเงินขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เล่นจนวันที่สิบเขาโทรหา
โทรหาแต้วว่าพี่มีเรื่องด่วนคุยด้วยหน่อยอ่าก็คือพี่น้อยเสียชีวิตนะ
วงเดินต่อไม่ได้ซึ่งแต้วเขาเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่แล้วว่าอ้าว
ในเมื่อมือแรกคุณได้ไปคุณต้องรับผิดชอบเขาก็อ้างว่าเรื่องเดี๋ยวมี
ประกันชีวิตนะเดี๋ยวจะให้แฟนพี่น้อยเนี่ยมาจ่ายให้
เขาก็อ้างไปทุกอย่างนะคะว่าพี่น้อยเป็นหนี้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนอีกหนึ่งคนคือน้องมิ้งโชว์หวย มิ้งโชว์หวยเราตามหากัน
วงแชร์ ตามหากันอยู่หลายวัน ตกลงเนี่ยคุยไปคุยมาเมื่อสักครู่ ใช่ค่ะ
พี่นนท์บอก ครับน่าน่าจะเป็นลูกสาวครับ เอ๊ะจะเป็นลูกสาวผมหรือเปล่า
ใช่ เอาขอดูภาพวงแชร์อีกทีนึง เพราะลูกสาวของพี่นนท์กับเจ๊น้อย
ครับก็ก็สนิทกันครับชื่อมิ้งใช่ชื่อน้องมิ้งชื่อน้องมิ้งครับใช่
แล้วขายของ ครับใช่ ขายของโชว์หวยด้วย ก็เลยสันนิษฐานกันว่า
อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ๊น้อยอาจจะเล่นแชร์วงนี้สองมือ สองมือ ซึ่งก็เลยใช้ชื่อลูกสาวอีกมือหนึ่ง
ใช่ค่ะ อ่าแต่ลูกสาวเนี่ยไม่เคยไม่เคยไป ไม่เคยรับรู้ ไม่เคยรับรู้
ซึ่งยอดเงินเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เพราะว่าอ้อคิดว่าถ้ามีตัวตนจริงจริง
เขาน่าจะติดต่อมาแล้วแหละเพราะว่าข่าวดังขนาดนี้
ซึ่งน้องแต้วเองเขาเห็นเขาก็ยังยังที่จะติดต่อมา ส่วนไอ้ไอ้ลูกแชร์ในมือเนี่ยวงนี้เนี่ย
เห็นคุณอ้อบอกเขาก็ใช้วิธี ปกติถ้าเกิดวงแชร์เขาจะต้องแชร์กันในในในกรุ๊ปเลย
เวลาเวลาเล่นแชร์เวลาส่งยอดมันก็ต้องอยู่ในกลุ่ม แต่อันนี้เขาจะใช้ส่งที่เท้า
ก็คือแต้วบอกว่ามันเงียบผิดปกติอืมก็เลยโทรไปถามแอมว่า
แบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมมันต้องใช้วิธีการ
มันเป็นวงแชร์ที่ไม่ปกติไงค่ะเนี่ยอันนี้เขาตั้งมาเพื่อโกงและฆ่า
ซึ่งมันต่างจากแชร์ที่อื่นที่เขาเล่นกัน

เขาเล่นเพื่อหาผลประโยชน์และกำไรร่วมกันทั้งหมด

อย่างมากก็ถูกโกงก็เท้าก็เชิดหนีไป
อันนี้คือตั้งมาเพื่อโกงและฆ่า

โทรศัพท์ของพี่น้อยกำลังกู้ข้อมูลอยู่ อืม
ว่าจะมีอีกกี่วงและมีคนตายแบบนี้ไหม
ถ้าวงห้าแสนรวมได้ก็น่าจะตายเหมือนกัน

แล้วเขาก็มาทวงหนี้กับพี่นนท์ด้วยกันด้วย

แล้วก็ตอนนั้นญาติเขาก็เลย

ผมว่าเพราะว่าวันนั้นที่เราฟังอาจารย์ออสจำได้ไหม

วันนี้พอความรู้เรื่องสายนายเริ่มเปิดมา

แม้ว่าแพทย์จะชนะสูตรแต่ในขณะนั้นน่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเลือดเป็นกรด
แต่เพราะอะไรที่เป็นกรดมันไม่ได้ต่อ

มันทำให้เลือดเป็นกรดไม่รับออกซิเจนมันจึงเกิด
เพราะฉะนั้นแพทย์ชนสูตรพลิกศพถูกแล้ว

เพียงแต่ญาติไม่ติดใจประการที่หนึ่ง

แล้วเราก็ไม่มีความรู้เรื่องไอ้ผิวดำ

ตำรวจก็ต้องเข้าใจว่าพนักงานสวนก็ไม่รู้

เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเขาตั้งข้อหาเรื่องของกรณีการตายของเจ๊น้อยได้
แสดงว่าเขาเชื่อตรงนี้แล้วไง
คือสาเหตุการตายเนี่ยนะคดีฆาตกรรมทั้งหมด
จุดสำคัญอยู่ที่การชนะสูตรพลิกศพผลการชนะสูตรพลิกศพ
อันนี้ชัดเจนเลยยังย้อนกลับเป็นเรื่องผู้กับโจ้นึกออกไหม
ตายเพราะขาดอากาศหายใจไม่ใช่ตายเพราะหัวใจวาย
นี่เราจะเห็นภาพขึ้นมาเรื่อยนะมันก็เป็นความรู้
ผมคิดไม่ออกนะว่าทำไมเขาถึงตั้งเรื่องเจ๊น้อยด้วย
เพราะอย่างถ้าเคสของคุณก้อยเนี่ยผลชนสูตรชัดเจนว่ามีสารสายนายในร่างกาย ครับ
ของสวัสดิ์ปู ก็ผ่าชนะสูตรทันก็พบไซยาไนด์ในร่างกายซึ่ง
ซึ่งผลระบุว่ามันเป็นระดับเข้มข้นที่ทำให้เสียชีวิตได้ด้วย
แต่อย่างของเจ๊น้อยผักเอาละ ตอนนั้นไม่ได้เจอแต่ว่าเจอ เลือดเป็นกรด
นี่ไง คำตอบมันอยู่ตรงนี้ไง

มันเป็นมันเป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่งของคนได้รับสารสายนาย

เพราะฉะนั้นชาวบ้านจะได้เข้าใจว่ามันมันถ้ามันมีผลชันสูตรพลิกศพมันต่อได้
แต่ถ้าเกิดเกิดผู้ต้องหาเขาบอกมาเกี่ยวอะไรก็จะไปเลือดเป็นกรดอะไรเกี่ยวอะไรกับ
มันมีสภาพแวดคือตอนนี้ สลัดสลัดก็ไม่ได้ ไม่ไม่

คือวันนี้ที่ผมบอกรูปแบบของพฤติกรรมของการกระทำเนี่ย
อย่างประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหกปกติเนี่ย
สารจะไม่รับฟังเรื่องที่เคยทำ

ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า
พฤติกรรมเริ่มต้นเนี่ยการจำนำรถ
ไปถ่ายรถจำนำรถเอารถ
แล้วที่สุดเขาก็ปลอมแปลงทะเบียนรถสวม
พฤติกรรมถัดมาเขาจะเริ่มทำอะไร
เขาจะเริ่มเรื่องของ

พอเริ่มหวยเนี่ยเขาพัฒนาการการเล่นหวยเขาสร้างตัวละคร
นะครับมีนายเคมี
กาวาวแล้วพอสุดท้ายสรุปว่า

ถ้าถ้าต่อมาพัฒนาไปเรื่องวงแชร์
วงแชร์เนี่ยตัวเองแสดงเองเป็นเท้า
และผมคิดว่าบางวงเนี่ยอาจจะไม่มีวงจริง
เพราะฉะนั้นที่บอกที่ที่ทนายเขาบอกว่า
ไม่เคยเป็นเท้าแชร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่ใช่แชร์จริงนึกออกไหม
นี่เขาพูดเองมันก็พันมาเองทนายก็บอก
เจนี่ไม่เคยไม่เคยบ้าไม่เคย
ก็จริงก็เราก็ว่าจริงไม่ได้เพี้ยนหรอก
แล้วตอนนี้ที่บอกว่าไม่เคยเป็นเท้าแชร์
แสดงแชร์วงนี้ไม่ใช่แชร์วงจริง
เหมือนที่เขาทำทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องจริง

ก็เนี่ยมีลิสต์รายชื่อให้ดูเหมือน

แต่มันไม่เคยรวมเงินมาแล้วก็มานั่งเปียร์นั่งส่งดอกอะไรกัน

ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะถ้าฟังคุณอ้อพูดเนี่ย อืม
แล้วที่ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้
เพราะที่เขาทำไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องหนึ่ง

โดยเฉพาะที่ที่คุณอ้อบอกอะไรนะตั้งวงแชร์มาเพื่อ

เพราะว่าวงแชร์เนี่ยเริ่มวันที่ห้าสิงหา

สิบอืมวันที่เก้าคือ

ครูออสนี่ยี่สิบพฤศจิกา

ถ้าเคสไหนที่เขาคุยได้เขาก็ยังไม่ทำ
ที่ยังมีผลประโยชน์ต่อเขาอยู่เขายังไม่ทำ

ซึ่งมันผิดปกติจากการเล่นแชร์อยู่แล้ว

อย่างเจ๊น้อยก็มีไปจำนำรถอะไรอีกใช่ครับ

มียืมงงยืมเงินอีกครับ

ส่งไลน์หาอาจารย์ปรเมฆหาคุณอ้อ

มาเล่นแชร์กันนี่เห็นไหมลูกแชร์อย่างนี้นะ

แล้วก็ทำความรู้จักสนิทสนมไปมาหาสู่
ถึงเวลาที่ผมคิดว่าคนนี้ถึงทางตันแล้ว

เลยชวนไปเที่ยวชวนไปทำบุญชวนไปปล่อยปลา ตัดตอนเลยค่ะ
ก็เหมือนน้องอะไรนะที่ที่รอดชีวิตนั่นก็
ชีวิตไปนะใช่ไหมที่เป็น

ทีหลังเขารอดชีวิต
ผมว่าเรื่องนี้มันจริงถ้าดูว่าเขาตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลรักษาเรื่องอะไรเนี่ย
ผมว่าอาจจะดำเนินคดียังอีกข้อหานะพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ยังได้อยู่นะยังมีต่อผมเชื่อฝีมือตำรวจนะเดี๋ยวเขาได้เพิ่มเพิ่มแล้วก็เจาะไปเรื่อย
ก็อยากจะให้ถึงสูงสุดนะครับแต่ทีนี้ว่าโทษสูงสุดมันคือประหารชีวิต
ใช่แต่ทีนี้อย่างอาจารย์ว่า
จะลงยังไงเนี่ยคิดอย่างนี้ก่อนผมอยากให้ตั้งหลักอย่างนี้
ผมพูดถึงผลตอนจบเนี่ยนะ
เขาฝากขังเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมษา
เราต้องขังเขาฝากขังเขาได้เนี่ย
ครั้งละสิบสองวันรวมแปดสิบสี่วันคือเจ็ดฝาก
วันมันจะต้องเสร็จภายในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

อายการจะต้องฟ้องภายในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

พฤษภา มิถุนากรกฎา มิถุนา

ทีนี้ ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเขารับสารภาพ

ประกาศว่าจะทำคดีเสร็จเมื่อไหร่
ของศาลยุติธรรมเนี่ยเขาประกาศมาแล้ว
คดีปกติถ้าไม่มีอะไรมากกว่าหกเดือน
ถ้ามีอะไรมากก็เสร็จต้องเสร็จภายในหนึ่งปี
สมมุติ ถ้าเขารับสารภาพ ครับ
คดีนี้มันต้องสืบพยานประกอบอืม
ผมคิดว่าศาลก็คงดำเนินการเร็ว
มันน่าจะตัดสิน ช่วงสิงหากัญญาหรือตุลา
เดือนตัดสินได้แล้วถ้ารับสารภาพ ถ้ารับสารภาพ

เพราะสารคงไม่ปล่อยให้มันยาวไปว่า
คดีรับสารภาพแล้วเอาพยานที่เกี่ยวข้องมาสืบ

สมมุติถ้าตัดสินแล้วประหารชีวิต

แต่ถ้าคลอดแล้วก็ต้องกลับมาดูว่า

เขาแปลเพื่อรักษารักษาเด็กไว้

ให้รักษาเด็กให้สิทธิแก่แม่

เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงยังไงเสียเนี่ย

ที่จะคลอดหรือหลังที่คลอดแล้ว

การตีความกฎหมายเพื่อประโยชน์อย่างนี้

เราคิดถึงคนคนเดียวที่ว่าไปกระทำความผิด

เรื่องนี้เขาทำไว้สำหรับผู้หญิงเพียงคนเดียว

ผมบอกว่าเขากฎหมายฉบับนี้เขาแก้ปีห้า

สิทธิสตรีที่จะได้ดูแลบุตร

ต้องอยู่ในเรือนจำสามเดือนสี่เดือน
เพื่อดูได้น้ำนมของแม่

หมายความว่าแม่มันถึงจะกระทำผิด

กฎหมายจึงให้ลดโทษลงมาเป็นตลอดชีวิต

นี่ไงคำถาม ลูกสาวเขาไม่มีแม่

บางคนบอกไม่ไม่ต้องประหารหรอก

ความยุติธรรมตามกฎหมายเพียงแต่ว่า
จะมั่นใจได้อย่างไรว่า

มีการลดโทษมีการนำไปโทษลบ
ซึ่งโดยมาตรฐานผมบอกว่าติดจริงประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์

ติดจริงประมาณสิบเจ็ดปีสิบแปดปี

ตามหลัก กฎหมายที่ ว่าไว้เรื่องแม่เหล็กอะไรก็ว่าไป ตลอดชีวิตอ่า

ประหารชีวิตลดมามันจะเหลือตลอดชีวิตก็คือ

ถ้ายังมีชีวิตอยู่คุณก็ออกมาตอนแปดสิบหก
ออกมาก็คงหมดท่าแล้วล่ะ แต่
แต่มันมีกระบวนการห้าสิบปีจริงไหม

ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดปี
ถ้าสิบห้าถึงเจ็ดปีออกมาอายุห้าสิบ

ประหารชีวิตตั้งสามสี่คดี

สังคมถามตรงนี้ว่ากระบวนการยุติธรรมจะตอบยังไง
ราชธรรมจะว่ายังไงกระทรวงยุติธรรมจะว่ายังไง

อย่างนี้ต้องทำไงอาจารย์ต้องแก้กฎหมายสังคม
ต้องแก้กฎหมายด้วยไงต้อง มันไม่ต้องแก้หรอก

มันต้องอยู่ที่ราชธรรมว่าจะลดคนไหมคน
คือเรามีคดียาเสพติดนะคดีค้ายาเสพติดเนี่ย
เขาไม่ลดวันต้องโทษเขาไม่ให้อภัยโทษ

แต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องประหารชีวิตแล้วลดแม่และ เด็กพวกนี้ ประหาร ชีวิต
อันนี้มันอยู่ที่ ที่ตัวกฎหมายใช่ไหมต้องไปแก้กฎหมาย มันอยู่ที่มันอยู่ที่กฎหมายอ่า
ปัญหาที่สองก็คือว่าราชธรรมต้องไม่ลดวันต้องโทษ

เพราะยอมรับไหมว่าคนอยากจะเป็นนักโทษชั้นดี
ต้องเข้าเงื่อนไขต้องอบรมหลักสูตรนั้นหลักสูตรอาชีพ
ต้องฟังเทศฟังธรรมต้องไปล้างท่อไล่ลดวันต้องโทษ
พวกนี้เขาอยากออกเขาก็ต้องทำทุกอย่าง

เดี๋ยววันหน้าผมค่อยเชิญมาคุยเรื่องนี้อีกที เดี๋ยว

ถ้าฟังจากหลักการทางด้านกฎหมายที่อาจารย์ปรเมศไล่ให้ฟังเนี่ย
สมมุตินะครับ อะแอมติดคุกแล้วอายุห้าสิบกว่าแอมก็ออกมาเนี่ย

ไม่รู้ถึงเวลานั้นเขาเขาเขาจะ หมดฤทธิ์ยัง ก็ไม่รู้

มันไม่ใช่แค่พี่นนท์คนเดียวนะฮะไม่ใช่ครอบครัวพี่นนท์แค่แค่ครอบครัวเดียวนะ
เอา พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
วันนี้ พอไล่กันไปไล่กันมาเขามีคุณเต่าออกมาใช่ไหม เออเจ๊เต่า
เจ๊เต่าออกมามันก็เลยพันไปว่าเอ๊ะไอ้หวยต่างอะที่แด้หรือเค
อะไรต่างที่เขาเล่นหวยกับแอมด้วยเนี่ยตกลงเนี่ยมันอาจจะมีอะไรผัวพันมากกว่านั้น
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับในคดีต่างที่เกี่ยวข้องกับแอมเนี่ยหนึ่งในนั้นคือ
แด้ที่เป็นสามีของแอมสามีหลังจากที่เลิกจากตำรวจแล้วมาเจอแด้
แล้วว่ากันว่าคือคุณพ่อของเด็กที่อยู่ในท้องสี่เดือน
ตกลงลูกใครก็ยังไม่รู้มันเกี่ยวพันธุ์อะไรกันอีกหลายอย่าง
ทีนี้ในระหว่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ

เคสของเจ๊น้อยผักก็คือวงแชร์
ใช่ไหมโกงแล้วฆ่าใช่ไหม

พอเขามาไล่พยายามหา
พยานบุคคลต่างในกรณีที่เกิดขึ้นกับแอม
คุณอ้อบอกไปเจอเจ๊เต่า

เริ่มแรกเลยเราไปหาข้อมูลของแด้ก่อน

เราอยากรู้ว่าแด้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแอมก่อน

ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็ให้ข้อมูลมาว่ามีคนเคยมาทวงเงินกับแอมสี่ล้านห้า
ที่ราชบุรี หมู่บ้านของแด้ที่ราชบุรี
ใช่ค่ะเราก็เลยถามความเชื่อมโยง
ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลมาเป็นสลิป
ล้านห้ามาทวงเงินแอมใช่ค่ะตอนที่แอมยังไปมาหาสู่ได้
ใช่ค่ะก็ให้สลิปมาเราก็ไล่ดูสลิปแต่ละคนว่า
ชื่อแต่ละคนที่โอนหาแด้เนี่ยมีใครบ้างยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า

พอไล่ไปไล่มาเราก็เจอเจ๊เต่าอ้อก็เลยโทรหาแก
ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าเขาเล่นหวยกับแอม
แต่ว่ามันจะมีตัวละครเพิ่มมาก็คือในเคมีกาวาว

ซึ่งชาวบ้านที่มาโอนเงินที่มาทวงเงินกับกับแอมเนี่ย
แล้วที่ว่าโอนเงินให้กับ

ใช่คุณเคพอสืบไปสืบมาชื่อบัญชีก็คือคือแด้
ชื่อจริงคือสุทธิศักดิ์ ใช่ไหมแด้ ชื่อสุทธิศักดิ์ ใช่ค่ะ ใช่

เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ราชบุรีที่บ้านแด้เนี่ย
ที่เขามาทวงเงินกับแอมเงินค่าหวย
เขาเหมือนเหมือนแอมเป็นคนแนะนำว่าเนี่ยแด้เนี่ย
กระว่าวเนี่ยรู้จักกับเจ้ามือหวยที่ใหญ่มากแล้วก็รวยมาก
แอมรู้แอมแนะนำชาวบ้านในระแวกบ้านแด้
ไม่ใช่ค่ะคือเจ๊เต่าเนี่ย
การเข้ามาของเจ๊เต่าเนี่ยพี่สาวของแอมเป็นคนแนะนำให้รู้จัก
แต่พอแอมแอมเขาก็เลยแนะนำให้ไปเล่นเล่น
เขาก็ตีสนิทกับพี่เต๋าว่าเนี่ยคุยกันเรื่องหวย
ว่าส่งหวยให้ใครไหมหรือมีใครเล่นหวยไหม

เป็นลายอุปโลกขึ้นมาไม่รู้รูปใครใส่ทองเต็มมือ

แล้วก็ว่าบอกถ้าเล่นกันอะไรกันก็ให้เล่นกับเค

งวดนั้นถูกประมาณแปดล้านเก้า

เคนี่ไงสลิปโอนเงินชื่อสุธิศักดิ

ซึ่งมันคือชื่อจริงนามสกุลจริงของแด้เขา

ทางวินวินก็เลยคาดว่าเอ๊ะหรือกาวาวจะคือ แอม เท่ากับว่า แด้การเสียชีวิตของแด้อาจจะไม่ใช่แค่มีปัญหาระหว่างสามีภรรยาเงินนิดนิดหน่อยหน่อยขัดคอกันฉันวางยาฆ่าทิ้งดีกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แอม ใช่ ใช่ค่ะ
มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า อืม เขากลุ่มคนเหล่านี้ก็ไปหาอดีตสามีของของแอมที่เป็นตำรวจ ว่าให้ช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อย เพราะว่า แอมเขาก็การันตีว่าคนนี้ดีคนนี้รวยคนนี้จ่ายจริง ใช่ค่ะ ก็ไปคุยไปเจรจากัน อ่า ตาม เรื่องเงิน ตามเรื่องเงินน่ะเหรอ อืม
ซึ่งแอมเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยกลุ่มคนเหล่านี้เริ่มรู้ตัวแด้แล้วว่าแด้เป็นใครบ้านอยู่ที่ไหน ก็อาจจะเป็นการตัดตอนแด้ก็ได้
ค่าหวยที่ไม่ได้ ไปไล่หาถึงอดีตสามี เพื่อให้ช่วยทวงเงินจาก จากแอมให้หน่อย อืม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มไล่เริ่มรู้แล้วมันก็เลยถึงเวลาของแด้อย่างนี้หรอประมาณนั้นอ๋อคิดว่าประมาณนั้น
ไปถ่ายถอนรถไปถ่ายจากตำรวจได้ยังไงตอนบอกไปจำนำแล้วยึดรถก็ไม่ใช่
แล้วก็แชร์ก็แชร์ทิพย์นะไม่มีตัว

บอกใครต่อใครว่าไปมาหาสู่เป็นสามี

เขามาบอกกับแม่ของแด้ตอนจบ

ว่าลูกในท้องนั้นลูกของแด้

มีแต่ไปมาหา ไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลย
อยู่ดีแด้ตายก็บอกว่าท้องสี่เดือน

แต่ตอนเขามาไปมาหาสู่กับแด้ที่บ้านเขาเขาบอกว่าเป็นสามีภรรยา

ไม่บอกที่บ้านไม่รู้นะ ก็ไม่รู้

แต่มีเพื่อนเห็นบอกว่าเพื่อนรู้

เขาอาจจะได้ผลประโยชน์ร่วมกันแต่พอถึงจุดจุดหนึ่ง

ก็ต้องไปดูว่าจากบัญชีแด้ออกไปไหนอีกนะ ใช่ไหม ครับ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สดออกมาหรือ โอนต่อ ให้ใคร โอ้โหแล้วมีชื่อกบมีโอ๊ตมัน อ้าวแต่ทางวินวินตอนนี้เข้ามาช่วยประสานงานอยู่หลายเคสหลายกรณี แล้วก็มีบุคคลต่างๆเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นด้วยอาจารย์ปร เมศครับ โอน ให้ใคร ยังอีกหลายตอน เยอะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องจริงเนี่ยคนนี้คงไม่ทำ
อาจารย์คิดว่าทำคนเดียวไหม

ตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าแด้เนี่ยร่วม
ทำทำคนเดียวนี่หมายถึงลงมือวางยาเขาคนเดียว

ที่เขาคอยถามที่เป็นพยาบาล

เขาไม่ได้มาความรู้โดยตรงแต่หาความรู้
ซึ่งคนที่เป็นพยาบาลก็ให้การปากให้ปากคำแล้วว่า

เดี๋ยวขยายผลยังไงก็คงต้องดูกันต่อไป
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์ปรเมฆขอบคุณ

ยังไงต้องแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี